ห้าคำศัพท์นะคะที่พบกันบ่อยในวงการพระเครื่องนะคะที่เซียนพระมักใช้กันค่ะ
คำที่หนึ่งตกควายนะคะ ที่พบกันบ่อยมากๆคำนี้ลูกค้า
ขายผิดราคาหรือเปล่าก็มาจากการที่ขายผิดราคาขายหลุดราคา
คำที่สองนะคะ สวดพระนะคะ สวดพระคืออะไร
คือการที่เราไปพูดวิจารณ์นะคะพระของคน
อื่น อันนี้ก็จะใช้กันในวงการเซียนพระ
หรือเวลาเราไปสวดพระลูกค้า คือการไปติเขา
พี่องค์นี้ไม่สวยเลยนิ้วติดไม่เต็มกระเทาะ
นี่อะค่ะ คือการสวดพระของคนอื่น อาจจะโดนเท้าได้ไม่ยากเลยค่ะ
คำที่สามนะคะก็น่าหวาดเสียวเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นไส้แตกตับหวานหรือโดนกินตับ
อันนี้น่าจะมาจากในวงการไลฟ์นะคะ
ในปัจจุบันก็คือเวลาเราไลฟ์เนี่ย
ไส้แตกแล้วนะคะก็คือเริ่มขาดทุนแล้ว
ไส้แตกแล้วตับหวานคืออะไร
ได้พระในราคาที่หลุดหวานเลย
ตับหวานประมาณนี้นะคะ

แห่พระเนี่ยก็คือไม่ได้ขายนะคะ

ว่าองค์เนี้ยชื่อรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่

คำที่ห้านะคะ แบ่งมุมนะคะ

ก็เวลาคนมาเช่าพระที่ร้าน
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเซียนพาก็

นี่ก็คือการขอทางขอแบ่งมุมนั่นเองค่ะ

จะได้เข้าใจว่านี่คือศัพท์ในวงการพระ

ซึ่งดาบอกเลยว่าการจำกัดเพศ
ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย

คุณจะเลือกทำอาชีพอะไรก็ได้

ลงมือทำเท่านั้นความสำเร็จคุณไปมากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ